อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
นี้ไม่มีใครอยู่นะครับ นี่ไงคุณณัฐพัฒน์วานิชสิริโชติ
เจ้าของคลิปนี้นะเขาเป็นนุ่มรายเดอร์นะ

ค่ำวันพุธที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่ม
รับออเดอร์มาจากลูกค้าให้ไปส่งอาหารที่บ้านเอื้ออาทรพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะครับ
ซึ่งเขาก็ขับรถขี่ไปตามหมุด
คือลูกค้าเนี่ยปักมาว่าบ้านอยู่ตรงนี้เขาก็ขี่ไปป๊าบตามพิกัดที่ปักไว้

กลายเป็นบ้านร้าง
เขาก็พยายามติดต่อโทรโทรหาลูกค้าโทรกลับไป
โทรเท่าไหร่ก็ไม่มีใครรับสาย เวรกรรม
แล้วจู่ค่ะมีเงาดำโผล่ขึ้นมาในบ้าน
แล้วมีเสียงผู้หญิงกระซิบข้างหูเหมือนชวนให้เขาไปอยู่ด้วยกัน

เขาก็ตกใจนะแต่แต่ทำเป็นใจดีสู้เสือเอาไว้ก่อน
แล้วตอบกลับไปว่าอย่ามาชวน
หลังจากนั้นโกยแนบออกมาทันทีไปดูจ้า
ผมผมพยายามชำเรืองตรงนี้เห็นเงาดำ
แล้วก็เหมือนมากระซิบตรงหูผมว่าแบบมาอยู่ด้วยกันไหม

ชัดเลยเป็นเสียงผู้หญิงครับ มาอยู่ด้วยกันไหม
ผมก็เลยแบบโหแล้วตอนนั้นคือเรากลัวไง
แต่ว่าเรารู้สึกว่ามึงจะมาชวนกูอะไรอย่างนี้

เออคุณพี่ทำถูกนะ

เลยนะโกยแนบค่ะคุณ
แล้วก็ตอบไปว่าอย่ามาชวนไม่อยากไป

ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้
ตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมบ้านลูกค้าเนี่ยมันถึงโอ้โหวิเวกวิวังเวงขนาดนี้
คุณคะสุดท้ายคืนนั้นเขาก็โทรคุยกับลูกค้าได้
แล้วก็ทราบว่าพิกัดที่ให้มามันมีความผิดพลาด
โอ้ยมันเกิดขึ้นได้ปักหมุดผิดใช่บางทีเนี่ย
มันปากหมุดแล้วมันคลาดเคลื่อนมันเกิดขึ้นบ่อย

เวลาปักหมุดผิดเนี่ยมักจะเป็นบ้านร้าง
สังเกตป่ะ แล้วพูดถึงนะสมมุตินะ
กลายเป็นว่าปักหมุดผิดไปบ้านผี
ผีก็เลยบอกว่างั้นมาอยู่ด้วยกันสิ
อาหารวางไว้เลยเดี๋ยวได้กินด้วยกัน

แต่ว่าบอกเลยว่ามันเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้
แต่ถ้าแบบลูกค้าเอาจริงนะถ้าคุณสั่งคุณก็ตั้งใจดูก่อนนะ

ไม่เสียเวลาทั้งพี่รายเดอร์แล้วก็ตัวเราจะได้ทานอาหารเร็วด้วย
ใครจะเป็นคนสำรวจอะ
คุณไปสำรวจสิ ไม่เอา